มาถึงข่าวนี้แหละฮะพศศึกเป็นพวแล้ว
พระสงฆ์ศึกกลายเป็นพวไพรวัน ใส่สโลงอยู่นะ
เออใส่สโรงต้องเรียกว่าทิศไพรวันหรือว่ามหาภัยวัน
ใช่ค่ะ นี่คุณไพวันเขาบอกแบบนี้นะครับแล้วบอกว่าที่ใส่สโรงเนี่ย
เพราะไม่อยากเหมือนใครมันก็เย็นสบายดีนะฮะ
และทีนี้เมื่อวานนะภารกิจหลังจากที่ลาศิกขาออกมา
ก็ไปเยี่ยมมารดานะมารดากำลังจะผ่าตัดนะครับ
แล้วก็ไปออกสื่อเคลื่อนไหวในเฟซเปลี่ยนภาพโปรไฟล์บ้างแหละนะฮะ

หลังจากนั้นช่วงเย็นไปหาหมอปลา

ไปหาหมอปลาไปทำอะไรก่อน
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะฮะ อุ้ยตายกอดกันได้แล้ว เดี๋ยวก่อน คิดคิดอะไรข้างในบอก คนจะไปยุ่งอะไรกับเกงในผมไม่ได้
ใส่ เอ้าไปแพ้ทำไมอะสึกกันทำไมไม่ใส่เกงในอะ ยังไม่ชิน เป็นไงเป็นไง ผ่านไหม

รู้เรื่องเลย รู้เรื่องเลย

การ อะไรของใคร

ไม่ต้องกลัว เอาตรงนี้เลย แนวลงนี้ดีกว่า ทุบลง อ่า อ่า
แนนแนนแนนแนนแนนให้อยู่ฝั่ง ทิศผีเสื้อตีทิศทิศตีทิศ ทิศตีทิศ สุดยอดเข้าแก๊งเราได้แล้ว เข้าแก๊งได้แล้ว ได้ไหมได้อยู่ คนทำไมต้องให้อาตมาก้าวร้าว
โอ้โห หมอปลาบอกสุดยอดเลยรับเข้าแก๊งแล้ว
ทั้งทุบทั้งถีบสารพระภูมิเพราะว่าสัญลักษณ์การทุบสารพระภูมิเนี่ย
เป็นสัญลักษณ์ของหมอปลาแล้วล่ะนะฮะ
และทีนี้พอหลังจากที่พระมหาภัยวันท่านลาศิกขาออกมาแล้วนะ
ก็กลายเป็นทิศไพรวันก็เคยร่วมงานกันกับหมอปลา
ทีนี้ก็เลยเดินทางไปหาหมอปลาที่จังหวัดเพชรบุรี
แหมโผล่กอดกันนะกับหมอปลาแล้วก็คุณน้ำฟ้านะ
แล้วทีนี้หมอปลาก็แซวไงใส่กางเกงในหรือเปล่า
เนี่ย ไม่ใส่ไม่ใส่ นะครับ

เมื่อมหาภัยวันหรือทิศไพรวันทุบสารเสร็จแล้วทุบสารพระภูมิเสร็จ
ก็เปิดเผยบอกว่าโอ้เมื่อทุบสารแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
คิดว่าเป็นการทดสอบความกลัวเท่านั้นเอง
ยืนยันอยู่แก๊งหมอปลามานานเพียงแค่อยู่ในฐานะพระ
แต่ตอนนี้มาอยู่ในฐานะคนธรรมดาธรรมดาแล้ว
ส่วนเมื่อวานนี้ภารกิจหลากหลาย
ไม่ว่าจะเป็นหลังจากลาศิกขาแล้วก็ไปเยี่ยมแม่

เพราะว่าทิศภัยวันก็โพสต์ไว้อยู่ในโลกโซเชียล

ก็ต้องลุ้นผลเรื่องของการผ่าตัดเกี่ยวกับโรคมะเร็งด้วยนะครับ
หลังจากนั้นก็ไปออกสื่อนะ
ไปออกสื่อแล้วก็เคลื่อนไหวในเฟสของท่านเองนะครับ
ไม่ว่าจะขอบคุณสำหรับยอดของคนติดตาม

เมื่อวานคนติดตามเพิ่มขึ้นมากนะ
เป็นสามล้าน เป็นสามล้านแล้วนะฮะ สามล้านแล้วนะคะ
ในเฟสของไพรวันวรรณบุตรต้องใช้ชื่อนี้

จากที่เป็นรูปพระเนี่ยก็กลายเป็นรูปของ

เสื้อที่ใส่ตอนลาศิกขานี่แหละนะครับ
หลังจากนั้นก็กินขนมจีนตอนบ่าย
กินขนมจีนตอนบ่ายก็ยอมรับว่าอร่อยจัง

ขนมจีนตอนบ่ายก็อร่อยเหมือนกันนะครับ

แล้วก็อยู่ที่บ้านหมอปลาก็ไปกินหมูกระทะ
กรณีหมูกระทะกลายเป็นประเด็น
กลายเป็นประเด็นเลยเดี๋ยวมาดราม่ากันเรื่องนี้นะครับ

ที่เห็นพระขออภัยนี่เราก็ยังไม่ชินพูดพระอยู่
ยอมรับไม่อยากเห็นมหาภัยวันศึกนะ
แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับกับการตัดสินใจของมหาภัยวัน
ซึ่งจากนี้มหาภัยวันถือเป็นสมาชิกของแก๊งตัวผมแล้ว
สามารถทำหน้าที่แทนได้ทุกอย่างเลย
ในอนาคตก็จะสลับไปบวชแทนมหาภัยวัน

เพราะต้องการรับรู้ว่าการบวชเป็นพระจะใช้ชีวิตยาก
เหมือนที่มหาภัยวันบอกไว้หรือไม่นะครับ
และอย่างที่บอกว่าช่วงเย็นกินหมูกระทะ
กินหมูกระทะนะฮะที่บ้านของหมอปลา
โดยมีพระมหาสมปองพระมหาสมปองท่านไม่ได้กินนะ
ถ้านั่งดูเฉยนะฮะแล้วมีหมอปลาแล้วก็ทีมงานร่วมพูดคุยกัน
โดยมหาภัยวันยอมรับว่าการกินหมูกระทะช่วงเย็นรู้สึกอร่อย
บรรยากาศก็สนุกนะฮะไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานแล้ว
แล้วก็ถามคนชื่อศรีว่ามีเพื่อนหรือไม่
สีอะไรคุณสีอะไรเรารู้กันอยู่
ให้ดูบรรยากาศในวงหมูกระทะกันสักหน่อย
ฮะ อย่างไอ้สีมันไม่มีเวลามานั่งกิน
อย่างพวกเราหรอก มันไม่มีเพื่อน เออ เพื่อน มึงรู้จักเพื่อนไหมไอ้สี เนี่ย เฮ้ยทิศแกกินเป็นป่ะทิศ มึงเข้าใจคำว่า

ไหมชีวิตมึงเนี่ยมึงอยู่กับใครก่อน
กำลังจะอยู่อยู่แล้ว ป้าป้านี่เลยครับ ตรงนี้ตึกนานแล้วนะ มาคำแรกเป็นยังไงครับรสชาติฮะหมูกระทะครั้งแรกครับ คือไปคงไม่ได้ไปเลย ไม่ได้ไป เช้าเช้าเกิน อร่อยอยู่ฮะ โอ้โห

เดี๋ยวให้คุณมรดีเล่าอีกเรื่องใช่ไหม เดี๋ยวรอฟัง

แต่เรื่องของหมูกระทะที่มีดราม่าเนี่ยนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานกลายเป็นประเด็นว่าคนเข้าไปโจมตีเหมือนกัน
ว่าโอ้โหศึกออกมาก็กินหมูกระทะอะไรแบบนี้เลยนะฮะ
แล้วก็ทีนี้ทางเพจไพรวันวรรณบุตร
ซึ่งเป็นเพจของมหาภัยวัน
ก็โพสต์ตอบโต้ความเห็นของชาวเน็ตคนหนึ่ง
ที่มาวิจารณ์ว่าการทานหมูกระทะว่าเป็นการบวชและเสียเข้าสุข
โดยมหาภัยวันเขียนแคปชั่นตอบกลับไปแบบนี้

ว่าเนี่ยขโมยผ่านถ่านบ้าน

ก็มีคนทั้งเข้าไปแสงความคิดเห็นกันมากมาย
ทั้งฝั่งของมหาภัยวันด้วย
แล้วก็อีกฝั่งที่ไม่ชื่นชอบก็มีเหมือนกัน

และความเคลื่อนไหวของพระมหาสมปองก็ออกมายอมรับ
บอกว่ารู้สึกเป็นห่วงการใช้ชีวิตทางโลกนะ
หรือว่าการใช้ชีวิตคารวาสของมหาภัยวันเหมือนกัน

แต่ก็เชื่อว่ามหาภัยวันเก่งและฉลาด

ส่วนเลิกศึกของพระมหาสมปอง
ท่านบอกว่าเผยมาแล้วคุณ
น่าจะเป็นวันที่สองมกราคมหกห้า

ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของโยมแม่
ส่วนจะไปทำอะไรต่อในฐานะคารวาสญาติโยมเนี่ย

พระนักเทศที่เข้าใจวัยรุ่นอะไรอย่างนี้นะ
ศึกไปแล้วหนึ่งเหลืออีกหนึ่งที่เตรียมศึก
นั่นน่ะสิฮะอืม

ทำไมถึงต้องพูดถึงพี่ศรีในวงหมูกระทะ อืม

กับคุณศรีสุวรรณจัญญานี่นะคะ

ทรัพย์สินนี้ต้องตกเป็นของวัดหรือเปล่า
แล้วทางพวในขณะนี้นะคะก็มีการมาโต้ตอบกัน
จนจนมีคำว่าโง่ไม่โง่โง่ไม่โง่โง่กว่าฉลาดอะไร
ประมาณอย่างนี้เนี่ยนะคะ เพราะว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ยเขาอยากให้มีการตรวจสอบเนาะ
ว่ามหาภัยวันตอนเป็นพระมีทรัพย์สินเป็นร้อยล้านจริงหรือเปล่า
แต่ที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นต้นโพสต์ที่นายศรีสุวรรณจัญญาเลย
ที่การสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
เปิดเผยถึงเรื่องที่โพสต์ออกไป
กรณีทรัพย์สินของพศขณะอยู่ในสมณเพศ
ต้องตกเป็นของวัดเมื่อลาศิกขา
จนอดีตพระมหาภัยวันโพสต์กลับดุเดือด
เป็นการตอบกลับแบบดุเดือดนะคะ
ขออภัยคุณผู้ชมดูตามหน้าจอกันแล้วกัน

ล่าสุดนายศรีสุวรรณบอกว่าที่โพสต์เนี่ย
ไม่ใช่โง่เง่าไม่เข้าใจกฎหมาย
แต่เพราะไม่อยากให้มีคนมาเกาะผ้าเหลืองกิน
เพราะว่ากฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งหกสองสาม กำหนดว่า
ภิกษุเมื่ออยู่ในสมณเพศแล้ว
มีทรัพย์สินหากลาศิกขาต้องคืนให้แก่วัด
จากนี้จะไปร้องเรียนให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ตรวจสอบเพื่อสั่งการไปยังต้นสังกัดของพระ
หรืออดีตพระเพื่อดำเนินการตามกฎหมายนะคะ
นอกจากนี้ค่ะนายศรีสุวรรณยังได้โพสต์เฟซบุ๊ก
ถึง มหาไพร วัลย์หลัง ลาสิกขาว่า หน้าที่ของสงฆ์คือ การเผย แผ่
วยพรให้ไอ้ทิศสนุกสนานกับการใช้ทรัพย์สริงคาร
ที่สะสมมาตลอดเพศบรรพชิต
และขอให้รอดพ้นปลอดภัยจากโอทภัยทั้งปวง
โอทภัยนี่ก็คือแปลออกมาเป็นคำว่าภัยที่เกิดจากคำพูดเนี่ยนะคะ นะครับ
คือพอมหาภัยวันศึกออกมาศรีสุวรรณโพสต์ทันที
แล้วเมื่อวานมหาภัยวันไปออกรายการก็ตอบโต้กลับเหมือนกัน
บอกว่าสำหรับคนที่หาว่าผมมีทรัพย์สินสามร้อยล้าน

คนนั้นจะเอาทรัพย์สินเอาเงินทองสามร้อยล้านมาให้ผมได้ปะล่ะ
อะไรประมาณนี้มันก็เลยกลายเป็นการตอบโต้กันเกือบทั้งวัน
ระหว่างมหาภัยวันกับศรีสุวรรณ

คุณผู้ชมค่ะแต่พูดถึงเนื้อหอมเหมือนกัน
เพราะนอกจากจะมีการพูดถึงกันหลากหลายความเห็นแล้ว
อีกหนึ่งคนที่อ้าแขนต้อนรับนะคะก็คือคุณเต้มงคลกฤษสุขสินธารานนท์
คนนี้เขาใช้จังหวะในการทาบทามได้เร็วมากนะ
ก่อนหน้านี้หยอดมาเป็นระยะระยะเหมือนกัน
หลังจากศึกออกมาแล้วนะคะคุณเต้มงคลกฤษโพสต์
เชิญชวนอดีตพระมหาภัยวันมาร่วมเป็นทีมงาน
สมัครผู้ว่าหรือสมัครสอสอก็ได้

ถ้าอยากให้ชีวิตมีความมันนะทำประโยชน์ได้ก็มามากับผมนี่

หลังจากนี้เดี๋ยวจะมีการนัดหารือกินข้าวร่วมกันภายหลัง
บอกด้วยว่าการเข้าสู่การเมืองต้องมีพี่เลี้ยง
และการเป็นนักการเมืองที่ดียาก
แต่การเป็นนักการเมืองที่เลวเป็นง่าย

นะคะ ก็มาฝึกการเป็นนักการเมืองกับพี่เต้ก่อนละกัน
จะสอนวิทยายุทธให้เพราะว่ามีเรื่องบางเรื่อง
เอาหัวชนฝาไม่ได้เอาหัวชนฝามากเกินไปเดี๋ยวหัวแตก
มาอยู่กับพี่เต้นะเดี๋ยวพี่เต้จะคุ้มครองให้
มาในนามพักไทยศรีวิรัยนะสมัคร
อันนี้ในกลุ่มเล็กกันก่อนการเมืองเล็กกันหน่อย
ก็คือผู้ว่ากอทมนะฮะ

ล่าสุด ยี่สิบเอ็ด นาทีที่แล้ว
นอนตื่นสายมันก็ไม่แย่นะ ไม่
ตลอดเลย ไม่ต้องทำวัดเช้า

นอนสบายใจทีเดียวเชียวล่ะ